ส่วนเหตุการณ์นี้นะครับที่สงขลาอืมนี่เพื่อนยิงเพื่อนฮะค่ะ
คือยิงกันแบบยิงทะลุกระจกรถไปโดนเพื่อนที่อยู่ในรถแล้วก็เสียชีวิตกันเลยนะครับ
คือคนที่ถูกยิงเนี่ยช่วงบ่ายที่ผ่านมาขับรถคันนี้ครับ ขับมาถึงหน้าร้านชาร้านหนึ่ง
ชื่อร้านชารินดาแต่ไม่เกี่ยวกับร้านเขานะฮะค่ะร้านเขาจังหวะคนที่ถูกยิงเนี่ย
ขอความช่วยเหลือด้วยอยู่ใกล้กับสามแยกบ้านสลุดนะครับ
ดูรอยกระสุนปืนนะครับเป็นปืนเก้ามอมอจะเห็นว่ากระสุนเนี่ยมันเข้าสองนัด
กระจกประตูฝั่งซ้ายหน้ากับหลังนี่ฮะแล้วทั้งสองนัดเนี่ยเห็นไหมค่ะ
กระจกฝั่งซ้ายข้างหน้านัดหนึ่งข้างหลังนัดหนึ่งอืมโอ้โห
แต่มันทะลุมาถึงคนขับเลย คนที่ขับรถเนี่ยชื่อว่านายฮารอมัย ค่ะ
หมานหวังอายุสามสิบหกปี ถูกกระสุนปืนเก้ามมเข้าไปเนี่ย
เข้าชายโครงซ้ายหนึ่งนัดกับขาซ้ายหนึ่งนัดฮะ อาการบาดเจ็บสาหัสนะครับ
สุดท้ายไปเสียชีวิตขณะนำตัวส่งโรงพยาบาล
เบาะที่เขาขับรถมาเนี่ยแบบโอ้โหโชคเลือดเลือดไหลมาถึงเนี่ยฮะ
ประตูเนี่ยหยดมาถึงด้านนอกเลยอะ คือคนยิงนี่ยิงแบบ ทะลุกระจกฝั่งซ้ายอะ
แต่เข้าคนขับทั้งสองนัดเลยนะครับ นี่ฮะรอยเลือดที่เบาะเนี่ยครับ
คุณผู้ชมครับคือผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์บอกว่าอย่างนี้ครับ
ผู้ชมครับรถยนต์คันนี้เนี่ยที่นายฮารอมัยเขาขับมาเนี่ย
เขาขับมาจอดที่หน้าร้านชาแถวใกล้สามแยกบ้านสลุดนะครับ
คนขับเปิดประตูรถลงมานะในสภาพแบบถูกยิงเลือดอาบเต็มไปหมด
แบบคือจุกอะจุกแบบพูดอะไรไม่ออกอะแล้วก็เริ่มหมดแรงไปเรื่อยนะ
คนที่เขาเห็นเนี่ยเขาก็เลยโทรแจ้งตำรวจแล้วเจ้าหน้าที่ก็มาถึงนะ
ก็ตอนนั้นระหว่างนั้นเขาก็พยายามช่วยปั๊มหัวใจกันด้วยตอนเจ้าหน้าที่มาถึงนะครับ
รถพยาบาลมาถึงเนี่ยก็พาขึ้นรถพยาบาลกันไปนะ
สุดท้ายเขาเสียชีวิตนะฮะแต่ตอนเกิดเหตุที่ยิงกันเนี่ย
ทางชาวบ้านที่ไปช่วยเนี่ยเขาบอกเขาก็ไม่รู้ว่ามันเกิดขึ้นยังไง
เพราะว่าจุดของเขาเนี่ยคือคนตายเนี่ยขับรถมาถึงเปิดประตูรถลงมา
แล้วก็สภาพถูกยิงมาแล้วมาขอความช่วยเหลือ
นี้พอมาจอดตรงนี้เสร็จเขาก็เปิดประตูประตูข้างหน้าข้างนี้กับข้างนู้นเขาเปิดนะ
คนขับเปิดใช่ไหมค่ะคนขับเปิดแล้วทีนี้ก็เขานั้น
คือพวกเราก็เรียกว่ามีอะไรให้ช่วยไหมเขาก็ตอบไม่ได้
คือเขาสงสัยเขาแน่นเห็นมีแต่เลือดเขาเปิดสงสัยจะขอความช่วยเหลือ
แต่คือเขาเล้งไม่ได้แบบนี้มาโทรไปหาโทรไปหา
นั่นเบอร์ของโรงพยาบาลนั่นน่ะโทรให้เขามาเขาก็เลยบอกว่า
ให้ช่วยไปปั๊มหัวใจเขาที่ ชุดสืบสวนเนี่ยได้สอบปากคำพยานแวดล้อมนะครับ
ทำให้ทราบว่าจุดที่นายฮารอมัยเขาถูกยิง
ถูกยิงมาจากหน้าร้านเฟอร์นิเจอร์อยู่ห่างจากจุดที่เขาขับรถมาถึงแล้วมาจอด
ขอความช่วยเหลือหนึ่งกิโลเมตร นี่ฮะนั่นหมายความว่าขับรถหนีตายมาหนึ่งกิโลเมตร
ตำรวจรู้ตัวคนยิงแล้วนะครับคนยิงคือนายอามัติอารง
เป็นลูกชายเจ้าของร้านเฟอร์นิเจอร์ จุดที่มีการยิงกัน ค่ะ
คืออามัดกับฮารอมัยผู้ตายเนี่ยเขาเคยเป็นเพื่อนกันมาก่อน อืม
แล้วเพิ่งพ้นโทษคดียาเสพติดกันมาปีนึงค่ะก่อนเกิดเหตุวันนี้ฮะ
ช่วงบ่ายเนี่ยฮารอมัยขับรถมาหาอามัดที่ร้านเฟอร์นิเจอร์
อามัดเป็นลูกชายของร้านนี้เหมือนกับเขามาเคลียร์อะไรกันก็ไม่รู้
เคลียร์กันไปเคลียร์กันมาเขาชกต่อยกัน อืม
แต่ฝั่งของอามัด มีปืนฮะ ฮารอมัยเนี่ยเขาก็หนีวิ่งหนีขึ้นรถ
ขับรถจะหนีแต่ว่าอามัดเนี่ยใช้ปืนยิงใส่แบบกระสุนทะลุกระจกรถอะ
เข้ากระจกฝั่งซ้ายข้างหน้านัดหนึ่งกระจกบานหลังนัดหนึ่งนะฝั่งซ้าย
แต่มันทะลุไปโดนฮารอมัยทั้งสองนัดเลยนะฮะ
เขาบาดเจ็บสาหัสนะครับคือขับรถเนี่ยคือแข็งใจขับรถไปต่ออีกได้หนึ่งกิโลเมตรอะ
จอดอยู่หน้าร้านชาแถวใกล้สามแยกแล้วก็เปิดรถลงไปพยายามขอความช่วยเหลือ
สุดท้ายก็ไม่ทันนะฮะค่ะเสียชีวิตนะครับนายอามัติตอนนี้ล่าสุดเนี่ย
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อบ่ายนะครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้มีรายงานว่าไปมอบตัวกับตำรวจสภ.จะนะแล้วนะครับ
สำหรับมือยิงนะฮะ ตอนนี้กำลังสอบสวนหาสาเหตุที่แท้จริงกันว่ามันเกิดอะไรยังไงขึ้น
นี่ฮะเหตุการณ์เพิ่งเกิดขึ้นมาช่วงบ่ายที่ผ่านมาโอ้โห น่ากลัวจริง